บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยประชาชนไปต่อแถวกันเยอะเลยคุณ พีรวัตรครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ว่าประชาชนที่ตั้งใจไปเข้าคิวต่อแถว
ที่อยากจะได้หนังสือสองเล่มนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
พาไปดูบรรยากาศที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะว่าประชาชนมากันจากทั่วทุกสารทิศ
ไปเฝ้ารอต่อแถวเพื่อรอรับหนังสือสำคัญ
เกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้าจำนวนสองเล่มที่ทางกระทรวงวัฒนธรรม
ได้เริ่มแจกให้กับประชาชนวันนี้แจกเป็นวันแรกนะคะ

ได้แก่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติ
พระราชกรณียกิจด้านต่างตลอดการครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี
พร้อมพระบรมชายลักษณ์ซึ่งมีหลายภาพนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าหาดูได้ยากจริง
ส่วนอีกหนึ่งเล่มค่ะมีชื่อว่า เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาท
น้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขศาล
เนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยนายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
หนังสือสำคัญนี้มีความสวยงาม
มีเนื้อหาที่ประชาชนอ่านแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ
เป็นเรื่องไม่ไกลตัวทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
ซึ่งจากการพูดคุยกับประชาชนที่ไปรอรับหนังสือวันนี้
พบว่าบางคนนะคะไปต่อแถวกันตั้งแต่ตีสามคุณพิรวัตรคุณโรสลิน
แล้วก็ทางกระทรวงก็เลยบอกว่าโอ้โหเห็นคนไปรอนานแบบนี้

คือตามกำหนดนะคะเขาจะแจกช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

ใช่ แต่คนไปรอตั้งแต่ตีสามทางกระทรวงบอกว่าเห็นใจครับ
ก็เลยแจกเร็วขึ้นแจกตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ส่วนในวันถัดไปค่ะจะเริ่มแจกหนังสือตามเวลาแบบนี้นะคะ
ถ้าใครอยากได้ วันละสี่รอบค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
นาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ไปกันได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ
และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบเช่นเดียวกัน
ก็คือรอบแรกนี่ก็จะเป็นเก้าโมงเที่ยงบ่ายสามแล้วก็หกโมงเย็น
ก็จะประมาณรอบละหนึ่งหมื่นเล่ม
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคาดนะคะ
ว่าจะสามารถแจกหนังสือในหลวงรัชกาลที่เก้าได้วันละ สี่หมื่น ชุด

ซึ่งจะมีการพิมพ์หนังสือนี้เพิ่มเติม
เพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัด
เพื่อที่จะได้รับหนังสือเหล่านี้อย่างทั่วถึงค่ะ